พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันที่แฮมริวโหด
คือการแข่งขันแตะรถชิงรถต้องแตะให้นานที่สุดนะครับ
แข่งครั้งนี้มีคนไทยไปร่วมแข่งด้วย
แต่ว่าสุดท้ายชาวสิงคโปร์ก็ได้ชายแล้วก็ได้รถไปครองนะครับ
ทดสอบความอึดพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
เวทีการแข่งขันสุดทรหดแตะรถชิงรถครั้งที่ สิบห้า
ตัวแทนคนไทยลงสนามพิชิตความอึด ยืนแตะรถให้ได้นานที่สุด
เกมเริ่มขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงของวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายน
บริเวณหน้าศูนย์การค้างีอาซิตี้
โดยในปีนี้มีทัพผู้เข้าแข่งขันร่วมประลองความอึดมากถึง สี่ร้อย คนจาก เก้า ประเทศค่ะ
ทุกคนจะต้องเผชิญกับสถานการณ์อันหารือโหด
จากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวการอดนอนข้ามวันข้ามคืน

ขณะเดียวกันจะต้องรักษาฝ่ามือขวาของตัวเองให้อยู่ในสติ๊กเกอร์รูปมือ
แตะให้เต็มฝ่ามือห้ามออกนอกสติ๊กเกอร์
ใครทำผิดกติกาจะถูกปรับออกจากการแข่งขันทันที
ทุก หก ชั่วโมง ผู้เข้าแข่งขันสามารถพักได้ ห้า นาทีค่ะ
ให้รับประทานอาหารกินกล้วยดื่มน้ำนวดตัว

โดยญาติสามารถเข้าไปดูแลใกล้ชิดได้
และต้องรีบวิ่งกลับมาที่รถให้ทันเวลา
คนยิ่งน้อยความกดดันยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ขณะเดียวกันเวลาของการแข่งขันก็ดำเนินมาร่วม สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้ว
และในตอนนี้นะคะในสนามเหลือคนไทยคนสุดท้าย
นั่นก็คือนายสิริพงศ์ทุศดี
ที่เป็นความหวังสุดท้ายของประเทศไทยค่ะ
นายสิริพงศ์ทุศดีเริ่มมีอาการขาบวมทั้งสองข้าง
แต่ยังคงอดทนข่มตาไม่ให้หลับ
จนกระทั่งมาถึงชั่วโมงที่ ห้าสิบสี่

เขาตัดสินใจออกจากการแข่งขันในช่วงเวลาพักเบรก
เพราะทนฝืนต่อไปไม่ไหว
แม้จะไม่สามารถคว้าชัยชนะ

ที่สามารถทำลายสถิติของตัวเอง
ในปีที่แล้วได้สำเร็จ
คือช่วงนั้นผมโดนใบแดงมาสองครั้งแล้ว
แล้วกรรมการเขาก็มือผมเนี่ย
มันก็พยายามจะออกจากสติ๊กเกอร์บ่อยไป
มันก็เลยทำให้กรรมการเนี่ยเขาเพ่งเล็งอยู่

ผมก็เลยตัดสินใจว่าต้อมออกดีกว่า

ในที่สุดนายซันอวาอาลีชาวสิงคโปร์
ผู้ทำสถิติแตะรถได้นานที่สุด
ถึง เจ็ดสิบห้า ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทไปครอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน